มาถึงข่าวนี้ค่ะโอ้โหอันนี้ก็เป็นข่าวสยองเลยอะ
หลานแท้ก่อเหตุฆ่าอาคือเอามีดฟันอะ
ฟันจนหัวอาขาดแล้วก็หิ้วหัวไปโยนทิ้งน้ำด้วยค่ะ
ครับ วันนี้ที่ต้องตามเนี่ยคือเจอศพแล้วก็จริง
แต่ส่วนหัวเนี่ยยังไม่เจอนะคุณผู้ชมเห็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยให้คุณผู้ชมดูจุดที่ไปทิ้งน้ำแต่อันนี้เป็นจุดที่เจอศพก่อน
ตอนที่เจอศพคือมีแต่แค่ลำตัวนะ ใช่หัวเนี่ยหายนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจที่สภ.รัตภูมิสงขลาเนี่ย
เขาได้รับแจ้งเหตุว่านายวาสนารักจิตอายุห้าสิบสองปี
ชาวบ้านก็จะเรียกวาดหนาวาดหนาเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หนองจอกเนี่ยนะคะถูกฆ่าตำรวจไปถึงเนี่ย
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ตัวนายวาสนาเสียชีวิตอยู่ในสวนของเพื่อนบ้านนะ
บ้านอยู่ติดกันสภาพศพก็คือไม่ได้สวมเสื้อ
แล้วมีรอยมีรอยแบบโดนปาดตรงหัวไหล่
มีรอยแผลตามเนื้อตามตัวแต่ว่าหัวเนี่ยถูกตัดหายไปค่ะ
ทีนี้ ร้านค้าเนี่ยมันอยู่ติดกับบ้านหลังที่เจอศพใช่ไหม
พอไปดูปรากฏว่าร้านค้าที่อยู่ติดกับบ้านที่เจอศพนะ
มีคราบเลือดไหลเป็นทางเลยตั้งแต่หน้าร้านไปจนถึงในครัวค่ะ
แล้วที่ครัวเนี่ยมีกองเลือดอยู่กองหนึ่งซึ่งตรงครัวนี่แหละ
คือจุดที่ฆ่านี่ค่ะคือจุดที่ฆ่าในวาสนา
แล้วหลังจากนั้นก็ลากศพไปไปที่บ้านหลังที่อยู่ติดกัน
เพื่อไปตัดหัวตรงกำแพงน่ะยังมีรอยเลือดอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าก็คาดว่าน่าจะก่อเหตุพอตัดหัวแล้วก็เอาหัวมาวางบนกำแพง
ก็เลยเป็นรอยเลือดนะคะทีเนี้ยบ้านของนายวาสนาคนตายเนี่ยนะ
ไม่ใช่บ้านที่เจอศพไม่ใช่บ้านที่เอ่อเป็นร้านค้า
แต่ว่าอยู่ห่างออกไปอีกห้าสิบเมตรค่ะพอไปค้นที่บ้านนะ
ก็เจอเลือดที่ไหลเป็นทางเหมือนกันเจอในห้องนอน
เต็มไปด้วยคราบเลือดข้าวของก็กระจัดกระจายค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยถึงบอกว่าเป็นเหตุการณ์โหดมาก
จริงแล้วคนก่อเหตุนะคุณผู้ชมเป็นหลานชายแท้ๆของผู้ตายเลยนะ
ชื่อว่านายเอกครับหรือบางคนเรียกบูดอายุสามสิบหกปี
ตำรวจไปตามจับตัวในเอกได้ที่บ้านกับมีดสปาต้ายาว สามสิบเซนติเมตรก็ยาวเท่าหนึ่งไม้บรรทัด
เอกยอมรับว่าเป็นคนฆ่าตัดหัวอาแท้ๆของเขาเอง แล้วหัวอาเนี่ย
เขาเอาใส่ถุงพลาสติกไปโยนทิ้งบ่อน้ำครับห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชม เขาแค้น แค้นที่คุณอาวาสนาเนี่ยนะ
ทำร้ายพ่อเขา แล้วตัวเขาเองยังโดนอาวาสนาใส่ร้ายว่าไปขโมยทีวีอีก
ตำรวจฟังนายเอกแล้วยังไม่ปักใจเชื่อครับเพราะเท่าที่ลองคุยดูค่ะ
นายเอกสติดูไม่อยู่กับร่องกับรอย เล่าไม่ค่อยประติดประต่อ ใช่
แถมมีประวัติเสพยาเสพติดด้วยครับ เนี่ยแล้วอันนี้คือตอนที่คุมตัวเอกไปชี้จุดใช่ไหม
ใช่ฮะ เออนี่ฮะเป็นบ่อน้ำในพื้นที่ เอาหัวอาโยนไปตรงไหนอะ
บ้านนาลึกหมู่สามตะบนเขาพระ เอกเขาอ้างว่านี่แหละจุดนี้แหละ
ห้าชั่วโมงครับ ค่ะแล้วก็หาหาอยู่นะ
ชาวบ้านเขายังบอกเลยว่ายังเห็นตอนที่ในเอกเหมือนกับไปอยู่กลางน้ำ
แล้วเขาก็ตะโกนถามด้วยว่าเอกทำอะไรเอกบอกว่าออกกำลังกาย
คือตอนนั้นเขาไม่ได้เอกใจไงว่าไอ้ที่เห็นน่ะจริงเอกอะ
เอาหัวอาเนี่ยมาทิ้งตรงเบาะน้ำนี้คือเบาะน้ำเนี้ยเขาเรียก
ไปขายนะคุณผู้ชมแล้วเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ยังปฏิบัติการค้นหาส่วนหัวของนายวาสนาอยู่นะคะ
คราวนี้เนี่ยระดมนักประดาน้ำมาจากกู้ภัยห้าหน่วย

แล้วคุณดูสิมันมองไปแล้วมันกว้างแบบสุดลูกหูลูกตานะ
ความลึกน่ะประมาณเจ็ดถึงแปดเมตร
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมตอนที่กู้ภัยเขาปฏิบัติภารกิจเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาน่ะ

การค้นหาในวันนี้อุปสรรคไม่มีนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรเนาะ จะมีแค่ความเย็นอุณหภูมิของน้ำค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับแต่ว่าความลึกก็อยู่เท่าเดิมประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร วันนี้เราหาไปเนี่ยประมาณจากฝั่งออกไป
เนี่ย ประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะครับร้อยห้าสิบเมตรหาเป็นแนวหน้ากระดานลงไปนะครับก็ยังไร้วี่แวว อ่าตอนนี้ครับ
มีกู้ภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมทั้งหมดที่ลงไปกี่นายได้พี่ ที่ลงไปได้นี้นะครับจะมีเจ้าที่นักประดาน้ำทั้งหมด
นายสิบสองนายนะครับสองนายก็จะประกอบไปด้วยของมูลนิธิมิตรภาพ นี่ไงตอนนี้
กู้ภัยหาเนี่ยนะก็คือประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรหรือว่าสองร้อยเมตรจากฝั่ง
แล้วเขาหากันแบบเป็นแนวหน้ากระดานนะคะ
เป็นคนแบบเรียงหน้ากระดานไปเลยนะ
ข้างใต้เนี่ยกู้ภัยบอกว่ามันเป็นดินเป็นโครนเป็นทรายแล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อด้วย
ทีนี้ค่ะด้วยความที่มันลึกมากไงลึก เจ็ดถึงแปด เมตร
น้ำขุ่นน้ำเย็นเมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกค่ะ
มันก็เลยทำให้การค้นหายาก
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนายเอกเองชี้พิกัดแบบไม่แน่ชัดไง
ไม่ได้ระบุแบบชัดเจนดังนั้นก็ต้องเป็นการปูพรมค้นหา
แต่ว่านักข่าวถามไปคำถามหนึ่งนะ

กู้ภัยบอกว่าอันนี้จากประสบการณ์นะ
ไม่น่าจะจมเพราะว่าน้ำหนักไม่มากพอที่จะจมค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาต้องมีการปรับแผนแหละ
แล้วเดี๋ยวหากันอีกครั้งหนึ่งตรง สระน้ำตรงเบาะทรายตรงนี้นะคะ
แล้วความคืบหน้าเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวของในเอกเนี่ย
ยังอยู่ในห้องขังที่สพรัฐภูมินะเดี๋ยวรอสอบปากคำ

ถามว่าเอ๊ะนี่จะมีการนำตัวในเอกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่า
ก่อเหตุแบบสะเทือนขวัญขนาดนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าคงจะไม่นำตัวมาทำแผนในที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งมันมีข้อมูลจากชาวบ้านแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม

ชีวิตเอกเนี่ยพลิกจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเหมือนกัน

ถือว่าเอกเขาเป็นคนดีทำงานทำการดีทำอะไร

เหมาลูกน้องมีเป็นสิบคุณกระบะสองคันมีเมียมีลูก

สิ่งที่ทำให้ในเอกเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะอะไร

ใครเขาก็จะจ้างคนติดยามาทำงานถูกไหม
ทีนี้ค่ะพองานลดลงปุ๊บ

ย้ายไปอยู่กับเมียที่มหาสารคามอยู่ได้สามปี
เมียก็ขอเลิกด้วยไม่ไหวไม่เอาผัวติดยาผัวเสพยาแบบนั้น
ทีนี้กลับมามาอยู่ที่บ้านอยู่กับยายวัยเก้าสิบเอ็ดปี
แล้วนายเอกก็เสพยาหนักมากค่ะมีอาเนี่ยแหละ
อาก็คือคนที่เอกฆ่ากับมือนี่แหละค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยอาคอยดูแลตลอดเลยนะหาข้าวหาน้ำให้กินแล้วทำไมถึงทำกับคนที่คอยหาข้าวหาน้ำให้กินแบบนี้

จะได้นำทั้งหมดเนี่ยมาประกอบพิธีตามศาสนาด้วยนะคะครับ